อืม
เบ็ดไก่เบ็ดตัวหน่อยมาเบ็ดไก่ไว้เราหาแห่งของนู่น เรียบร้อยครับ

บ่าวเออ โอ้ได้ช่วยมึง ลูกลาขึ้นยา เลยได้ชื่อ เบ็ดจิกสมันแล้วครับผม
นี่นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูปลดให้เดี๋ยว นะ นี่ เบ็ดจิกจะมาแล้วนะครับผม อ่าอย่าหาว่าเอาติงไม่ทำ อย่าหาว่า วันนี้นะครับไม่ใช่ธรรม